คุณผู้ชมครับนอกจากนี้เรื่องของแผนในการอบพยพ
ตอนนี้ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ

เตรียมหารือประเทศที่สามครับ
ในการอบพยพเป็นการชั่วคราวก่อน
ระหว่างรอกลับประเทศไทยเนี่ย ห้าพัน กว่าคนเนี่ยนะครับ

รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนะครับ
เปิดเผยบอกว่า อิสราเอลนั้น ควบคุมสถานการณ์ได้ก็จริง
แต่ว่าโอเคไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะสงบนะครับ
รัฐบาล ไทยก็เร่งติดต่ออิสราเอล และประเทศข้าง เคียงครับ ในมุม ของพี่น้องประชาชนเนี่ยก็จะ ได้รับความปลอดภัย
ในการช่วยให้แรงงานไทยปลอดภัยแต่ยังลำบากอยู่บ้างครับ
เนื่องจากว่าแรงงานไทยนั้นอยู่กระจัดกระจายหลายที่นะครับ
ขณะนี้มีแรงงานไทยลงทะเบียนกลับประเทศเกือบ หกพัน คนแล้วครับ
ทำอย่างไรจะพาคนไทยกลับบ้านเร็วที่สุด
เนื่องจากว่ายังติดปัญหานะครับ
สายการบินอิสราเอลเต็มทุกลำครับ
ตอนนี้ก็ประสานสายการบินพาณิชย์หลายสาย
วิธีที่จะพาคนไทยไปอยู่ที่ปลอดภัย

คาดว่าแผนสำรองนี้จะชัดเจน
คนไทยก็กระจัดกระจายอยู่ในหลายพื้นที่
แต่เมื่อกี้นี้เนี่ยได้ได้รับทราบจากแรงงานท่านหนึ่งแล้วว่า
เวลานี้เนี่ยสถานการณ์ภายในนะครับภายในเมืองหลวงเองแล้วก็ในอิสราเอลเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ของอิสราเอลสามารถจะควบคุมสถานการณ์ การควบคุมสถานการณ์นี่ไม่หมายไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะสงบนะครับแต่ในมุมของพี่น้องประชาชนเนี่ยก็จะได้รับความปลอดภัยแล้วก็ได้รับการดูแลคุ้มครองดีขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นประเด็นที่สำคัญนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยทางในส่วนของรัฐบาลเอง
ที่จะนำพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะแรงงานไทยเนี่ยกลับสู่ประเทศไทยโดยเร็วที่สุดก็มีความคิดว่าอาจจะต้องนำคนไทยเนี่ยออกมายังประเทศข้างเคียงเพื่อให้ได้รับความปลอดภัยก่อนที่จะนำกลับมาสู่ประเทศไทยนะครับ คุณผู้ชมครับมีการพูดถึงเรื่องของการเก็บศพผู้เสียชีวิตนะครับ ทางรัฐบาลอิสราเอลนั้นเป็นคนดำเนินการครับนะครับรัฐบาลอิสราเอลบอกว่าการเดินทางในประเทศเป็นไปอย่างยากลำบากนะครับปิดถนนหลายสายยังไม่ประสงค์ให้ประชาชนออกนอก ค่ะ
โดยมีศพแรงงานไทยบางส่วนครับเก็บรวมในห้องเย็น รอทางการอิสราเอลพิสูจน์อัตลักษณ์นะครับซึ่งทางเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงเทลอาวีฟได้กำชับไปแล้วครับว่าจะนำศพกลับมาประเทศไทยโดยเร็วที่สุดนะครับเพื่อให้ครอบครัวนั้นนำกลับมาทำพิธีทางศาสนาแต่ว่าสถานการณ์หลายอย่างตอนนี้อย่างที่เห็นกันก็คือว่ามันมีอุปสรรคนะครับ แต่เชื่อว่าหากมีเครื่องบินโดยเฉพาะของทางกองทัพอากาศเนี่ยจะสามารถลำเลียงศพกลับมารวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ค่ะ
นอกจากนี้ครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับคุณสุทินคลังแสงบอกว่าตอนนี้กังวลว่าจำนวนแรงงานไทยในอิสราเอลต้องการกลับประเทศไทยนั้นมีเพิ่มมากขึ้น
ในวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้นะครับนี่เป็นอัปเดตล่าสุดจากทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ ค่ะ